อีกหนึ่งเรื่องคือปกติแล้วเนี่ยบ้านเราก็จะต้องมีการทำถี่ทำทางอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เป็นผู้บกพร่องทางร่างกายหรือผู้พิการใช่ไหมคะ ครับ
แต่คุณลุงวัยหกสิบหกปีคนนี้สิคะขาพิการข้างหนึ่งขาขาดแต่ต้องปีนกำแพงเข้าบ้านสี่เมตรทุกวันสิบกว่าปี

สี่เมตรตกลงมาอันตรายมากนะคะมันสูงนะ

เนี่ยทีมข่าวได้รับแจ้งจากสทวินัยนาคนิวงศ์
แล้วก็สทเหนียมสุธิยาสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีค่ะ
ว่ามีเรื่องเดือดร้อนเนื้อเดือดเนื้อร้อนใจอะเนี่ย
คุณลุงท่านนี้แกพิการขาขาดแต่แกใช้ชีวิตยากลำบากจริง
นั่งรถสามล้อโยกไปโรงฆ่าสัตว์ที่เทศบาลเมืองสระบุรี
แล้วก็ปีนข้ามกำแพงสูงสี่เมตรของโรงฆ่าสัตว์เข้าบ้านตัวเอง
เพราะรอบบ้านถูกล้อมรอบด้วยกำแพงสูง

เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบนะคะ
ไปเจอกับคุณลุงสิริชัยวันคำค่ะ

แล้วเนี่ยแกก็พาผู้สื่อข่าวเราไปดูเลยนี่นะ

นี่ลุงก็ใช้ไม้ค้ำยันมา
แล้วก็ต้องปีนกำแพงแบบเนี้ยเข้าบ้านตัวเอง

เขาบอกว่าไอ้บันไดไม้ที่ทำพาดไว้
เหมือนเป็นบันไดชั่วคราวให้ข้ามกำแพงได้

มันก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
กว่าจะเข้าบ้านแต่ละทีเนี่ยทุลักทุเลพอสมควรค่ะ
นี่เวลาก้าวก็ต้องก้าวทีละขั้นด้วย

ปีนกำแพงเข้าไปสี่เมตรกว่าจะเข้าบ้านได้

ไปดูที่บ้านโอ้โหเห็นใจคุณลุงเลยอะ

บ้านเป็นสภาพพื้นไม้กระดานยกสูง
หลังคามุงสังกษีผูกพัง

ไม่มีทางเข้าออกบ้านด้วยนี่ค่ะ
มาอยู่เป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย

ก็เดี๋ยวให้ทางจังหวัด พูดหน่อยพูดพูดในฐานะที่ เป็นหยัง
การที่จะเข้าบ้านตัวเองมันทำไมมันทรมานขนาดนี้ ต้องปีนกำแพงสูงถึงประมาณ
คุณลุงสิริชัยเล่าให้เราฟังนะคะว่า

ทิ้งกลายเป็นคนพิการมีขาข้างเดียว

ซึ่งเป็นที่ดินจากการเวรคืนพื้นที่ทหาร

แล้วคุณลุงบอกอยู่อย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
เพราะเจ้าของสร้างกำแพงล้อมรอบเอาไว้
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาศัยออกทางโรงฆ่าสัตว์ที่เปิดช่องทางให้เข้าออกได้
แต่ต่อมามีคำสั่งปิดจากเทศบาล

แล้วต้องเปลี่ยนบันไดทุกหนึ่งถึงสองปีด้วย
ลุงบอกโชคดีอย่างเดียวคือยังไม่เคยตกบันไดนี่แหละ

ผมอยากได้ทางเข้าครับ
แล้วเนี่ยปีนข้ามลงขึ้นลงขึ้นลงมากี่ปีแล้ว
ก็สิบกว่าปีมาแล้วครับ

ก็เหนื่อยอยู่ครับลำบากรู้ว่าลำบาก
ผมอยากได้ทางเข้าครับนายก
ทางเข้าออกไม่สะดวกครับ

วินัยนาคนิวงศ์นะคะสมาชิกเทศบาลเมืองสระบุรีก็บอกว่าเนี่ย
จะมาเจอคุณลุงสิริชัยก็ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
เพราะว่ามาตรวจเยี่ยมพื้นที่น้ำท่วม
เขาบอกเห็นแล้วมันสะท้อนใจจริงเห็นใจ
คุณลุงแกก็เป็นผู้สูงอายุแล้ว
พิการขาขาดยังต้องใช้ชีวิตลำบากปีนข้ามกำแพงสูงสี่เมตรมาสิบกว่าปีแบบนี้
เบื้องต้นตอนนี้ก็เลยมีการปรึกษากันกับในทางสภาเทศบาลเนี่ยแหละค่ะว่า
จะช่วยคุณลุงแบบไหนได้บ้างนะคะ
จริงถ้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ย
ช่วยคุณลุงตรงไหนได้บ้างก็อาจจะลองลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูกันหน่อย
คือความจริงแล้วกรณีที่ดินลักษณะแบบนี้เนี่ย